ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านแถวแจ้งวัฒนะ
ระทึกเลยนะฮะ อ่าคือคืนยี่สิบกุมภาพันธ์ แล้วเขาส่งคลิปมาร้อง ทำไมคะ อ่า
ขอความช่วยเหลือคุณกันจอมพลังค่ะก็ทหารในค่ายทหารไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เออะโวยวายเอาปืนขึ้นมายิงกัน เขาก็กลัวสิฮะ
กลัวสิ เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ได้แล้วว่าได้ไหมครับ

โหแต่ละประโยคที่ออกมาน่ากลัวมาก

ค่ายทหารฮะแถวแจ้งวัฒนะครับ
ยิงเหรอคิดว่ามีปืนคนเดียวเหรอโอ้โหคุณเดี๋ยวนะ

คุณมีปืนกันในมือแล้วคุณทำกันอย่างนี้เลยเหรอ?
โดยเฉพาะประโยคท้าทายบอกคิดว่ามีปืนคนเดียว

คืนยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
มีชาวบ้านเขาส่งคลิปนี้มาร้อง
ขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังนะฮะ
คุณกันก็โพสต์เอาไว้ในเพจเฟซบุ๊กนะครับ
บอกอยากให้ช่วยตรวจสอบหน่อย
ชาวบ้านเขาหวาดกลัวกันเหลือเกินนี่

ชาวบ้านร้องมาคืนยี่สิบกุมภาพันธ์
เกิดเหตุทหารดวนปืนกันสนั่นในค่ายทหารแจ้งวัฒนะ
ชาวบ้านแจ้งว่าเหตุจากเมาแล้วทะเลาะกัน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด่วน

ผมก็คือนี่เสื้อกางเกงก็คือทหารนี่แหละ

เขาอยู่บ้านพักอะบ้านพักในค่ายอะนี่ฮะ

ที่มาตะโกนท้าทายต่ออะ ยิงขึ้นฟ้านี่เกิดกระสุนไปโดนชาวโบ้งชาวบ้านเขาทำยังไงตก ค่ะ

เข้าลง ไปลงเข้าหัวเข้าตัวเขาทำยังไง คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ ก็นั่นน่ะสิ ก็นั่นน่ะสิ
บอกว่าอย่างนี้ไม่ไหวนะปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวค่ายทหารแห่งนี้นะฮะ
แถวแจ้งวัฒนะนะครับ ชาวบ้านบอกโอ้ที่นี่เหรออรัชพร

อย่าว่าแต่ในคลิปที่ส่งให้คุณกันจอมพลังเลย ได้ยินบ่อย

อ่าแต่มันอย่างนี้นะคือช่วงกลางวันเนี่ยรู้สึกเขาจะซ้อมยิงปืนหรือมีเสียงปืน
เพราะอะไรก็ไม่รู้นะกลางวันเนี่ยมันมี โดยปกติ

กลางคืนมีบ้าง ทีนี้ไอ้คืนเกิดเหตุก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร

มีคนเขาเห็นเขาถ่ายคลิปเอาไว้นี่แหละ

เพิ่งรู้ว่าเอ้าเขาเมาแล้วทะเลาะกัน

ชาวบ้านบอกกับคุณปียนัทคุณปียชาติผู้สื่อข่าวของเรา

บอกว่าในค่ายทหารตรงนี้เนี่ยกลางคืนเขาตั้งวงดื่มเหล้ากันทุกคืน

ส่งเสียงดังทุกคืนแต่ชินแล้วอ่า
บางทีมีทหารใหม่เขาก็ซ้อมกันกลางดึกซ้อมกันกลางคืน

ก็อาจจะซ้อมแบบวิ่งออกกำลังกายลงโทษซ่อมหรืออะไรอย่างนี้มันอาจจะมีบ้าง

เขาก็ได้ยินกันจนเคยชิน
วันเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่มันเป็นจังหวะอยู่ริมค่ายพอดีก็เลยมีคนเห็นคนได้ยิน
เพราะถ้ามีปัญหากันในจุดที่เป็นกลางค่ายเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยได้ยิน
แต่ยังไงก็ถือว่าอันตรายมากถึงขั้นเอาปืนออกมายิงกันขนาดนี้เลยเหรอ

เกิดกระสุนมาตกใส่บ้านชาวบ้านมาโดนชาวบ้านที่อยู่นอกค่ายอยู่รอบค่ายจะทำยังไง
อยากให้ผู้บังคับบัญชามาตรวจสอบมาจัดการหน่อย
อย่างนี้ชาวบ้านกลัวชาวบ้านเดือดร้อนเสี่ยงจะถูกลุกหลง
ก็เสียงคนร้องเพลงเสียงปืนนานจะได้ยินทีนึงตอนกลางคืนแต่ไม่บ่อย
บางทีเสียงก็จะเหมือนเสียงยางรถระเบิดแต่เราก็ไม่แน่ใจ
มีการซ้อมยิงปืนกลางวันบางทีก็จะยิงอยู่
เนี่ยช่วงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นโรงรถเขาจะกินเหล้ากัน นั่นแหละ กินเหล้าเปิด
ไม่ได้สนใจก็คือว่าเป็นปกติอยู่แล้วคืออยู่ตรงนี้มันเป็นปกติอยู่แล้วเสียงปืน
แต่ว่าเสียงกินเหล้าเฮฮากันเนี่ยก็มีบ่อยใช่ไหม
บ่อยมาก ทหาร ถ้าเขาจะกินก็ช่วงดึกดึก
คุณกันจอมพลังบอกล่าสุดหลังจากโพสต์คลิปไปนะครับ
ต้นสังกัดของค่ายทหารติดต่อมาแจ้งเรื่องบอกลงโทษทหารที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
บกเปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางกองทัพตรวจสอบแล้วนะครับ
นายทหารเวรหลังจาก ทราบเหตุเนี่ยมาระงับเหตุทันทีนะฮะ
พบว่าเกิดขึ้นในเขตบ้านพักของหน่วยทหารที่สอง เป็นหน่วยเขตในพื้นที่แจ้งวัฒนะ
ของทหาร สองหน่วยในพื้นที่เขตแจ้งวัฒนะนะครับมีการโต้เถียงกันนะเป็นทหารชั้นประทวนที่อยู่บ้านพักรั้วติดกัน
สืบเนื่องจากการเปิดเครื่องขยายเสียงรบกวนกันในยามวิการ พอโต้เถียงกันแล้วก็เลยเอาปืนเนี่ยมายิงข่มขู่กัน
ลักษณะระบายอารมณ์ไม่ถึงขั้นมุ่งทำร้ายกันหน่วยต้นสังกัดทั้งสองหน่วยตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
เหมือนสองหน่วยข้ามรั้ว ก็เลยตะโกนยิงปืนผ่านข้ามรั้วกันก็พิจารณาลงโทษลงทันตามความผิดทางวินัยแล้วนะครับ
ทั้งกักขังอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับตามความผิดของแต่ละคน แล้วเดี๋ยวจะไปแจ้งความกรณีการใช้ปืนในคดีทางอาญาเพิ่มเติมด้วย ค่ะ